รถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่เขาจอดอยู่แถวนั้นพัง
รถที่จอดอยู่ข้างทางก็ถูกเฉียวชนนะคะ
นี่เป็นสภาพรถกระบะที่พุ่งเข้ามากลางวงข้าวเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทย์
เส้นสัตหีบพัทยานะคะแยกไฟแดงชุมชนบ้านบางเสร่ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสามทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพสัตหีบรับแจ้งเหตุไปตรวจสอบค่ะ
และประสานหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างโรจนะ
ธรรมสถานสัตหีบเข้าไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บด้วย
ริมถนนไปเจอรถหลายคันค่ะสภาพพังยับเยิน
สภาพด้านหน้าพังยับอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ใกล้กันมีรถที่ถูกพุ่งชนด้วยนะคะสามคัน
สภาพของคันนี้คือล้อหลังด้านซ้ายหลุด
และคันนี้ถูกอัดติดอยู่กับประตูอาคารพาณิชย์
อกจากนี้รถจักรยานยนต์พ่วงข้างค่ะสีแดงดำพังเช่นเดียวกัน
พ่วงข้างกับตัวรถหลุดออกจากกันเลยนะคะ
นี่คือสภาพความเสียหายที่เกิดกับรถต่างนะฮะ
แต่เรามาดูอาการบาดเจ็บของคนกันบ้างดีกว่าคุณ

คนนี้นะคะมีนายธีรยุทธ์นะคะเป็นคนขับรถคันต้นเหตุ
นายดานุพลค่ะนั่งอยู่ด้านข้างเป็นผู้โดยสารนะคะ
นายสำรวยเล้งจำนงนายสมชายปั้นประสงค์
ยุทธนาเปาะทองคำนายทวีวัฒน์สำรงทอง

เขาบอกแบบนี้นะเขาบอกรถกระบะวีโก้คันก่อเหตุเนี่ย
ขับมาเร็วเลยแล้วก็มาพุ่งชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้างก่อน
รถพ่วงข้างเนี่ยส่วนพ่วงข้างกับที่ตัวรถจักรยานยนต์เนี่ย
กระจายเต็มพื้นถนนและทีนี้เสียหลักไปชนกระบะฟอร์ดที่เขาจอดอยู่หน้าบ้าน
แล้วไปกระแทกโดนคนนั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านทุกคนกระโดดหนีตาย
จนมีคนที่ได้รับบาดเจ็บและทรัพย์สินก็เกิดการเสียหายรถเสียหายไปสามคันแบบนี้
ว่าคนที่กินข้าวอยู่หน้าบ้านเนี่ยก็บาดเจ็บไปสี่รายนะฮะ
รวมกับทั้งคนขับรถกระบะแล้วก็คนนั่งโดยสารรถกระบะคันนี้
ซึ่งเป็นรถต้นเหตุอีกสองบาดเจ็บกันไปหกนะฮะ
นั่งกินข้าวอยู่หน้าบ้านแท้เลย
ไม่ได้ไปขับรถอะไรประมาทอะไรบนท้องถนนเลย
เห็นไหมคะคำว่าอุบัติเหตุบางทีเนี่ยมาตอนไหนก็ไม่รู้
เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาจริงนะฮะ
แม้ว่าเราจะไม่ได้ประมาทเลยก็ตามนะครับ